คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุก็สี่สิบเจ็ดแล้วนะคะแต่เขาก็ตกเป็นธาตุของยาเสพติด
เมาเป็นประจำญาติพี่น้องก็เอือมระอาเมื่อคืนนี้ผู้ชายคนนี้เดินวนไปวนมา
อยู่ในบ้านไม่ยอมหลับยอมนอนแล้วก็พูดแต่ว่าอยากจะตาย
อยากจะฆ่าตัวตายอยากจะตายบ่นอยู่แบบนี้ครับจนเช้ามืดประมาณตีสี่
ผู้ชายคนนี้เอาน้ำมันนะคะราดตัวเองราดตั้งแต่หัวลงมาเลยนะ
เปียกชุ่มไปหมดทั้งตัวเลยนะคะแล้วเหมือนกับว่าเขาพกไฟแชคอยู่ในกระเป๋าด้วย
ราดน้ำมันตัวเองบุกเข้าไปในบ้านพี่สาวเอามีดจะไปฟันหัวพี่
ครับ ญาติพี่น้องก็ต้องช่วยกันจับตัวแต่เหมือนกับจังหวะชุลมุนที่ช่วยกันจับอะค่ะ
ไฟมันลุกพลึบคือไฟลุกพลึบทั้งตัวเลยอะโอ้โหไฟลุกแล้วยังไม่ยอมให้ช่วยนะคะ
ยังเดินเหมือนแบบเหมือนดีใจเหมือนแบบคืออาจจะหลอนยาเสพติดด้วย
แต่ปัญหาคือตอนนี้หนึ่งเลยอาการเขาหนักมากเป็นตายเท่ากัน
สองญาติพี่น้องบอกว่ามันมีประเด็นนึงคือเขาแจ้งตำรวจไปตั้งแต่ตีสี่
อืมจนมาก่อเหตุเจ็ดโมงเช้าคือตำรวจไม่มาสักที
ครับ ไปดูจังหวะที่พยายามจะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือไฟลุกแล้วคือไหม้ทั้งหน้าทั้งตัวแล้วยังแบบ
สุดท้ายก็ยอมยอมขึ้นรถไปรักษาแผลไฟไหม้
คุณผู้ชมคะเราต้องเบลอภาพเพราะแผล
ของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะคือตั้งแต่หน้าลงมาจนถึงแขนเนี่ยนะหนังคือหลุดเลยอะค่ะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายถนอมนะคะอายุสี่สิบ
สุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นรถไปรักษาตัวแต่อาการหนักนะคะคุณผู้ชม

พยายามตรวจสอบว่าอาการตอนนี้เป็นยังไง
คือคุณหมอบอกคนในครอบครัวว่าโอกาสรอดคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ
ถนอมคือเขาก็ทำตัวเองนะคะด้วยความหลอนยาเสพติดด้วยค่ะ
คือเขาพยายามจะทำร้ายพี่สาวเขาด้วยค่ะ
ญาติก็มาห้ามแล้วไฟมันลุกเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปคุยกับน้องสาวของนายถนอมนะนางสาวพรพิมลอายุสี่สิบสี่นะคะ
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันจะไม่รุนแรงขนาดนี้นะถ้าตำรวจรีบมาตั้งแต่โทรแจ้งครั้งแรก
อันนี้น้องสาวของนายถนอมบอกนะคะเธอบอกว่าบ้านของเธอเนี่ย
อยู่ตรงกลางระหว่างบ้านของนายถนอม กับนางอำภาอายุหกสิบสาม
ซึ่งเป็นพี่สาวซึ่งก็โดนมีดฟันหัวบาดเจ็บนะคะ
คือตัวนางสาวพรพิมลบอกว่าตอนตีสี่วันนี้เธอตื่นมาเข้าห้องน้ำ
เห็นนายถนอมพี่ชายมายืนอยู่หน้าบ้าน เอาน้ำมันนะคะเป็นแกลลอนเลยนะ
ราดตัวเองเธอก็คิดว่าอ๋อพี่ชายคงหลอนจากการเสพยาเสพติดแน่
เพราะว่าหลอนแบบนี้อยู่บ่อยแต่เธอก็กลัวว่าจะเกิดเหตุร้าย
เพราะพี่ชายเคยขู่จะเผาบ้านมาแล้วเนี่ยแกลลอนแบบนี้เลยคุณผู้ชม
โทรหาญาติบอกให้แจ้งตำรวจสพอ่าวลึก
ตำรวจรับแจ้งแล้วด้วยนะคะเธอยืนยันว่าตำรวจรับสายแล้วตั้งแต่ตีสี่
แต่ตำรวจไม่มาสักทีเธอบอกว่าเธอก็แอบมองอยู่จากในบ้านอะ
เพราะเธอก็กลัวไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นจนเจ็ดโมงเช้า
ได้ยินเสียงนางอำภาพี่สาวที่บ้านอยู่ใกล้กันร้องดังลั่นเลย
คนก็ช่วยกันเข้าไปในบ้านไปช่วยพี่สาวเธอ
รู้อีกทีก็คือเห็นนายถนอมไฟลุกพลึบทั้งตัวเลย
แล้วออกมาจากบ้านพี่สาวอะค่ะแล้วก็พยายามจะเดินหนีไป
ทำเป็นเหมือนไม่เจ็บนะแต่จริงแล้วแผลเขาลึกมากนะคะ
แต่ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ทันรู้สึกคือไฟคลอกทั้งตัวแล้วก็เดินออกมาค่ะ
ตัวน้องชายเราที่ก่อเหตุเนี่ยเขาพูดอะไรบ้างไหม
ไม่พูดคือเราไม่กล้ามาหามันเราก็ไม่กล้าห้าม
หลบอยู่ในบ้านนั่นแหละ เราไม่กล้าออกมา จบนั่นแหละ
ก็เลยไม่กล้าออก ไม่กล้าคือมันบนนี้มันราดน้ำมันหมดแล้วนี่ อืม
คือถ้าตอนนั้นถ้าตำรวจมาก็คือคงไม่เกิดเหตุ ใช่
เพราะว่ามันเอารอนนี่สามสี่รอนนั้นรอบตัวมันแล้วก็ตั้งแต่ตีสี่ที่มันทำอยู่แบบนี้นะ
แล้วมันเพิ่งเกิดเหตุนี่ไฟคลอกประมาณเจ็ดโมงเช้านี้
ก็หลายชั่วโมง หลายชั่วโมงแล้วเรารออยู่แล้วทีนี้ต้องหยบอยู่แถวเนี้ยอยู่คนเดียวไม่กล้า
พอมันเห็นกว่ามันจะทำเราอืม
แล้วทีนี้ก็โทรปรึกษาโทรหาคนมั่วหมดนี่ว่าให้มาช่วยตาคือเราไม่กล้าออก อืม
คือว่าถ้าเราโทรนี่ถ้าเราไม่เดือดร้อนเราก็ไม่โทรแต่เนี่ยเราเดือดร้อนเราก็ต้องพึ่งนาย
เพราะว่าเราไม่รู้จะโทรหาใคร เพราะว่า
ถ้ามันเกิดจากเผาที่นี่คือหมดเลย คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะ
ตัวทางด้านของนางอำภาพี่สาวของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะครับ
ก็ได้โชว์บาดแผลที่น้องชายถูกใช้มีดฟันเข้าศีรษะไปแผลหนึ่งนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ไหล่ซ้ายอีกแผลหนึ่งนะครับนี่ฮะเธอถูกน้องชายฟันด้วยนะครับ
ที่ศีรษะกับที่ไหล่ซ้ายนะครับ แล้วพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุอยู่ในบ้าน
ที่ห้องครัวหลังบ้านนะครับ นางอำภาเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ออกมาเนี่ยเห็นน้องชายคือนายถนอมปีนหน้าต่างบ้านเข้ามาถือมีดพระมาด้วย
แกลลอนน้ำมันด้วยแล้วก็มีน้ำมันบรรจุขวดพลาสติกด้วยนะ
ที่เหน็บตามเอวนะสามสี่ขวดนะ เหน็บมาเลยนะฮะใส่ขวดมานะครับ
เดินตรงมาหาไม่พูดอะไรมาถึงใช้มีดฟันใส่เธอหลายครั้ง
เธอก็พยายามเข้าแย่งมีดจากน้องชายแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ฉวยจังหวะหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ นี่ มีดนี่ฮะ แต่โดนเข้าศีรษะไปแล้ว อืม ดูมีดสิคะ
ไหล่ซ้ายไปแล้วโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับ
ญาติญาติได้ยินเสียงก็วิ่งกันมานะครับมาช่วยกันจับตัวนายถนอม
แต่ตอนนั้นไฟมันติดขึ้นแล้วก็ไหม้ร่างของน้อง
น้องเนี่ยล้มอยู่ในบ้านญาติญาติพยายามช่วยกันดับไฟ
แต่ปรากฏว่านายถนอมเนี่ยฮะ เดินหนีออกจากบ้านไป
ทั้งทั้งที่ถูกไฟลุกไหม้ท่วมตัวเลยนะครับ เนี่ยดู

ไม่ได้พูดอะไรเลย ฟันพี่ไปกี่ทีได้ตอนนั้น
ประมาณสี่ห้าทีเนี่ย อืม พี่ก็สู้กับมันพี่ผลักมัน พี่ก็พยายามดัน

หรือว่าไง เลี่ยงมีดไปได้เองถึงน้องสองคนกับหลานมาช่วย นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลกระบี่นะฮะ
นายถนอมถูกส่งตัวไปรักษาที่นี่ นี่ฮะ ค่ะ
คุณชมพู่ก็ไปคุยกับ ญาติญาตินะฮะ
คืออาการบาดเจ็บตอนนี้เนี่ยคุณหมอบอกสาหัสนะเพราะว่าถูกไฟเผาแบบทั้งตัวนะครับ
กำลังรักษาแล้วก็ยื้อชีวิตตอนนี้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะฮะ
ถามว่าอาการเป็นยังไงก็คือเป็นตายเท่ากัน
เจอญาติแล้วก็เจอน้องสาวนะฮะได้คุยกับน้องสาวอีกครั้งนะครับ
น้องสาวนายถนอมนะครับมารอกันอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
น้องสาวบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนะฮะทั้งคืนเลยนะครับ
ถนอมพี่ชายไม่หลับไม่นอน เดินรอบบ้าน ตะโกนเสียงดังลั่น
บอกอยากตายอยากจะฆ่าตัวตายเธอกับญาติญาติที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้กัน
ก็นอนไม่หลับไปด้วยคือต้องเฝ้าระวังเลยทีนี้

ภาพซ้ายมือนั้นภาพตอนที่ไฟแบบไหม้แล้วต้องพยายามไปช่วยกันเนี่ยนะฮะ

คือตอนตีสี่เนี่ยนายถนอมใช้น้ำมันกัลลอนที่แอบซื้อมาเก็บเอาไว้
ราดใส่ตัวนะแขนขาใบหน้าศีรษะ
คือน้องสาวบอกเอาเรียกว่าลาดง่ายคือลาดจนแบบ
ศีรษะเปียกชุ่มผมนี่เปียกหมดเลย
ตอนนั้นสังเกตแล้วเห็นนายถนอมพี่ชายเอาไฟแชคเนี่ย

ว่าตอนที่ช่วยกันล็อกตัวพี่ชายที่เข้าไปฟันที่พี่สาวที่บ้านเนี่ย
คงจะถูกถูไปตามพื้นลากไปตามพื้นแล้วไฟมันคงลุกไหม้เกิดขึ้นนะฮะ
คือพี่ชายเนี่ยพอไฟไหม้แล้วนะครับตั้งแต่ศีรษะจะหลดเท้า
พี่ชายนอนดิ้นทุลนทุลาย ก็พยายามเข้าไปช่วยกัน
เพื่อจะดับไฟปรากฏว่านายถนอมพี่ชายลุกขึ้นเดินออกจากบ้าน
ทั้งทั้งที่ถูกไฟไหม้ตั้งแต่ศีรษะใบหน้าแขนขา
คือเดินไปเนี่ยสองสามกิโลเมตรนะครับ ระหว่างทางเนี่ยยังคลั่งชูมือขึ้น
หัวเราะสะใจเหมือนกับประมาณว่าจุดไฟเผาตัวเองสำเร็จ
เธอบอกกับเรานะครับบอกว่าพี่ชายเนี่ยติดยาเสพติดติดมานานแล้ว
คือต้องใช้คำว่าเล่นยาอย่างหนักจนคลุ้มคลั่งมีปัญหาอาการทางจิต
ครอบครัวเคยพาไปรักษาเมื่อสองปีก่อนบำบัดรักษาหายกลับมาอยู่บ้าน
กลับไปเสพยาซ้ำอีกน้องสาวบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ชายไม่เคยทำร้ายใครนะไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ไม่เคยคลุ้มคลั่งไม่เคยเผาบ้านไม่เคยเผารถ
เลยไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีปัญหานี้เกิดขึ้น
โอ้โหนี่ฮะเธอบอกภาพที่พี่ชายเจียนตายยังติดตาเธออยู่
หดหูใจมากนี่ยังไม่กล้าเล่าให้แม่ฟังนะ
แพทย์มาบอกกับญาติยาดของนายถนอมบอกให้ทำใจ นะฮะ
ลูกชายเนี่ยญาติญาติตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ก็กำลังคุยกันอยู่เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเป็นตายเท่ากันทำใจเถอะ
แต่หมอจะพยายามช่วยให้ถึงที่สุด
ทางครอบครัวก็กำลังตัดสินใจกันอยู่นะครับ
ว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจหรือไม่
เพราะว่าตอนนี้นายถนอมเขาทรมานมากไม่อยากให้ทรมานมากกว่านี้
นี่ฮะครอบครัวก็ต้องคุยกันตัดสินใจกันว่าจะเอายังไงกันดี
เพราะว่าตอนที่เข้าไปดูเนี่ยที่แพทย์อนุญาตเนี่ย
เขาปวดบาดแผลมาก แต่ถามอะไรเนี่ยยังพยักหน้า
แล้วก็พูดคำว่าห่วงลูกห่วงลูก
ตอนนี้ยังหวังปฏิหารอยู่ก็คือเดี๋ยวจะรอดูให้ผ่านคืนนี้ก่อน
หวังว่าจะมีปฏิหารจะโชคดีอาการดีขึ้น
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุยกับแพทย์อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการประเมินอาการรักษานะครับ เสียใจ ว่าไม่นึกว่ามันจะ ทำได้ขนาดนี้นะ เขาใส่ท่อหมอบอกว่า หายอยู่ได้กับเครื่องช่วยหายใจ เนี่ยรอพี่น้องกับลูกมา

พี่ยังสงสัยว่าสงสัยน่าจะกินน้ำมันเข้าไปด้วย
พอหมอเอ็กซเรย์ข้างในมันดำ

คุณผู้ชมคะนายถนอมวัยสี่สิบเจ็ดคนนี้เขามีลูกสาวกับลูกชายนะคะ
ลูกสาวกับลูกชายก็ไปดูอาการของพ่อ

บอกว่าคือลูกชายกับพี่น้องคนอื่นอยู่ต่างจังหวัด
ไม่ได้อยู่กับพ่อแต่ก็ติดต่อกันตลอดนะไปมาหาสู่กันตลอด
เมื่อเช้าได้รับโทรศัพท์จากญาติว่าพ่อคลุมคลั่งเผาตัวเอง
ก็รีบมาเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล
ลูกชายบอกโอ้โหเห็นสภาพพ่อ
คือผิวหนังเนี่ยค่ะมันเป็นรอยดำจากไฟไหม้เป็นแผลเวอะหวะคือหนังหลุดเนื้อหลุดนะคะ
น้ำเหลืองนี่ไหลออกมาตลอดเวลาโดยเฉพาะที่ใบหน้าคือบวมมากนะคะ
ก็ลูกชายบอกว่าผมเนี่ยก็เข้าไปคุยกับพ่อบอก
เพราะว่าไปหาหมอไปรักษาที่โรงพยาบาลเถอะ
แต่วินาทีนั้นเหมือนกับพ่อไม่ฟังใครเลย
มีญาติมีเจ้าหน้าที่มาช่วยพูดถึงจะยอมไปโรงพยาบาลนะคะ
คือหลังจากที่ไฟคลอกทั้งตัวเนี่ยนะลูกชายบอกผมไปเกลี้ยกล่อมนะ
พ่อก็ไม่ฟังแต่สุดท้ายก็ยอมนะคะยอมไปโรงพยาบาล
ลูกชายบอกว่าก็ท้อใจเครียดสับสนกังวล
คือมันหลายความรู้สึกบอกไม่ถูกแต่ที่แน่เป็นห่วงพ่อค่ะ
แบบชวนให้แกไปโรงพยาบาลว่าพ่อไปไปรักษาอย่างนั้น

เดี๋ยวเวลามาครบอะมาน้องมาด้วย

คนในครอบครัวก็พาดพิงไปถึงตำรวจที่สพอ่าวลึก
ว่าแจ้งความไปตั้งแต่ตีสี่ทำไมไม่ยอมมา
ก็ต้องรอให้ทางตำรวจเขาชี้แจงด้วยนะคะ
บอกว่าก็ยอมรับแหละว่านายถนอมมาทำตัวเอง

เดี๋ยวต้องรอฟังพี่เขาบอกด้วยนะ
มันอาจจะมีเหตุผลแบบไหนอะไรยังไงนะครับ